ตอนนี้ประสบปัญหาข้าวแช่น้ำแล้วก็กำลังยืนต้นตาย
หลังจากที่ถูกน้ำท่วมมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
และหลังจากที่น้ำลดลงก็คิดว่าต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว
ที่จะต้องปรับราคาสูงขึ้นอีกนะคะ
ติดตามความเดือดร้อนของเกษตรกรได้จากรายงานของคุณนันทพรธวระค่ะ
วิรัชชิมดำหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
ยังคงทำใจไม่ได้ที่เห็นผืนนาทั้งเจ็ดสิบไร่ของครอบครัว

โดยเขาเพิ่งหวานเมล็ดพันธุ์ข้าวครั้งแรกเมื่อต้นเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา
ก่อนเจอมวลน้ำก้อนใหญ่จึงตัดสินใจหวานครั้งที่สองอีกครั้งจนเกิดน้ำท่วมครั้งนี้
วิรัตตั้งใจว่าหากเก็บเกี่ยวนาข้าวทั้งเจ็ดสิบไร่ได้จะสามารถปลดหนี้สินที่กู้ยืมมาทั้งหมด

ไม่เพียงหนี้สินที่กู้ยืมมาลงทุนปลูกข้าว ชาวนาต้องแบกรับกับค่าใช้จ่ายในการซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ปรับราคาสูงขึ้น
เป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท ไม่รวมค่าปุ๋ยและค่าแรง
นี่คือสภาพต้นข้าวของชาวนาในพื้นที่ตำบลบ้านขาวอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ
หลังจากที่ผ่านการแช่น้ำมานานกว่าหนึ่งเดือนขนาดนี้นาข้าวกว่าหนึ่งแสนไร่ในพื้นที่เจ็ดตำบลของอำเภอระโนดนั้น
กำลังอยู่ในสภาพยืนต้นรอวันตายนะคะและสิ่งที่เกษตรกรเหล่านี้ต้องการความช่วยเหลือนั่นก็คือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ
จากข้อมูลการสำรวจของสำนักงานเกษตรจังหวัด มีนาข้าวในอำเภอระโนดที่หว่านเมล็ดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน เก้าร้อยห้าสิบ ครัวเรือน บนพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมทั้งหมด
ทั้งนี้ทุกเดือนธันวาคมชาวนาต้องเร่งหวานนาปีเพื่อเตรียมเก็บเกี่ยวข้าวในเดือนมีนาคมถึง
เมษายนซึ่งพื้นที่ระโนดมีน้ำท่วมทุกปีแต่ปีนี้มวลน้ำมา
มันมันแพงมากจากปกติกิโลละ สิบห้าบาทอย่างเงี้ยตอนนี้ขึ้นยี่สิบกว่าครับผม ขายข้าว โลละหกเจ็ดบาทเองแต่ซื้อซื้อข้าวปลูกโลละยี่สิบบาท
ด้านนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอระโน
ในพื้นที่ต้องพิจารณาตามความเสียหายจริง
และช่วยเหลือตามกฎระเบียบของกระทรวงการคลัง
ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ชาวนาต้องการ
ต้องขอรับการสนับสนุนจากศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
จากจังหวัดใกล้เคียงทั้งพัทลุงปัตตานี
และจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้อยู่ที่กับอายุของต้นข้าวนะครับถ้าข้าวเพิ่งหว่านใหม่อย่างเงี้ยถ้าน้ำท่วม สิบห้าวันยี่สิบวันก็เน่าเปื่อยเสียหายนะครับ แต่สำหรับข้าวที่อายุประมาณสองเดือนอย่างเงี้ยก็ได้รับผลกระทบน้อยถ้า น้ำที่ท่วมไม่ขุ่นนะครับน้ำไม่ขุ่นถ้าน้ำใสเนี่ยก็ข้าวสามารถ ต้านทานได้นะครับ
สำหรับการอนุมัติเงินกองทุนช่วยเหลือกเกษตรกร
เฉพาะอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาขนาดนี้

จำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คน

ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท
สำหรับเกษตรกรอีกจำนวน หกพันแปดร้อยห้าสิบสอง คน
ยังอยู่ระหว่างการเสนอคณะรัฐมนตรี
เพื่อรอการอนุมัติต่อไป